ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่หญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกชายที่เคยอยู่กินด้วยกันจุดไฟเผาแล้วก็ขังไว้ในบ้านพักนะครับ
โชคดีที่ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์มาช่วยไว้ได้ทัน
แต่เธอก็บาดเจ็บเป็นแผลตามร่างกายหลายแห่งด้วยกันนะครับ
ส่วนชายคนที่ก่อเหตุหลังจากก่อเหตุแล้ว
ก็หนีไปกบดานอยู่ที่นครรัชศรีมาล่าสุด
บอกว่าจะเข้ามอบตัวนะครับไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ร่องรอยความเสียหายภายในบ้านหลังนี้ยังคงมีคราบเขม่าปกคลุม
ของใช้หลายชิ้นบิดเบี้ยวผิดรูปทรง
บางชิ้นหลงเหลือเพียงเศษขี้เท่า
ข้าวของกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง
แต่ไม่เจ็บปวดเท่ากับร่องรอยบาดแผลที่ทิ้งไว้
บนร่างกายของนางชนขวัญภูมิยิ่งผู้ให้กำเนิด
ทำให้นายวัญชัยคำพากุลซึ่งเป็นลูกชายร้อนรน
ทั้งแจ้งความและร้องเรียนเพจดัง
เพราะเกรงว่าคนร้ายจะหลบหนีลอยนวล
พร้อมยอมรับว่าสภาพจิตใจแม่ของเขาย่ำแย่

ส่วนปมเหตุเกิดจากนายสวรรค์ผู้มียิ่งแฟนใหม่ของแม่
มักหาเรื่องทะเลาะเป็นประจำ
หาว่ามีชายอื่นและติดการพนัน
ทำให้แม่ของเขาตัดปัญหาด้วยการขอเลิกรา
โดยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้น
สาเหตุน่าจะเกิดจากไม่เปิดประตูบ้าน

แม้เหตุการณ์เลวร้ายได้ผ่านไปแต่เพื่อนบ้านยังคงจดจำวินาทีชีวิต
สองแม่ลูกตะโกนขอความช่วยเหลือเพื่อหนีตายจากเปลวเพลิง
เนื่องจากประตูบ้านถูกล็อกจากด้านนอก
โดยเพื่อนบ้านต้องใช้แฉลงมางัดเข้าไปช่วยเหลือนำตัวทั้งคู่ออกมา
จากนั้นจึงรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นแฟนของฝ่ายหญิง
ที่ป่าขวดน้ำมันเบนซินก่อนจุดไฟ
หลังเกิดเหตุแฟนนุ่มของผู้บาดเจ็บหลบหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อนที่เขาใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาได้ยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
เนื่องจากรักฝ่ายหญิงมากโดยใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาประมาณสองปี
นำรายได้จากการทำงานให้ฝ่ายหญิงเป็นผู้เก็บ
แต่ระยะหลังพบว่าฝ่ายหญิงนอกใจ
และนำเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงไปเล่นพนัน

ตัดสินใจขนของบางส่วนออกจากบ้าน
แต่ฝ่ายหญิงไปตามเอาของกลับคืน
เมื่อเขากลับไปที่บ้านฝ่ายหญิงอีกครั้งเพื่อเจรจา
แต่ฝ่ายหญิงกลับนิ่งเฉยปิดบ้านเงียบ

ตัดสินใจซื้อน้ำมันเบนซินมาก่อเหตุ
แต่เมื่อถึงเวลาจะขอมอบตัวกับตำรวจเอง
สำหรับความคืบหน้าทางด้านคดีความ
อยู่ในความรับผิดชอบของสถานีตำรวจ

รวมถึงความคืบหน้าทางคดี

หากเพียงตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้
เพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่เขาก่อขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน